รื่องราวของแม่นกน้อยอุไรพรค่ะ

คือเมื่อวานนี้แกเดินทางนะคะมาที่กรุงเทพมหานคร

เป็นละครเรื่องแรกที่แม่นกหน่อยบอกว่า

มรับบทเป็นแม่ใหญ่ของวงเลยจ้า

รวมไปถึงนักร้องลูกทุ่งนะคะรุ่นลูกรุ่นหลาน

ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะแล้วก็กำลังใจของแม่นกน้อย
คือในเรื่องอะพ่อเอกเขาเล่นเป็นแบบสลับ ขึ้นภาพมาตกใจเป็นภาพจากละครนะคุณผู้ชม พ่อเอกน่ะแกเล่นเป็นเจ้า
แฮปปี้มากนะคะส่วนเรื่องสุขภาพค่ะ
และกำลังใจของแม่นกน้อยตอนนี้ดีเยี่ยมมากค่ะ
มีแฟนเนี่ยแวะเวียนมาเยี่ยมเยี่ยนอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ล่าสุดนะคะก่อนวันมาบวงสวงละครเนี่ยค่ะ
แม่ก็ได้แวะหาแฟนเนี่ยค่ะที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
นั่งพูดคุยกันไลฟ์ทรงไลฟ์สดกินทุลงทุเรียนกันแบบนี้ค่ะ
แม่นกน้อยก็เสี่ยงเซียมซี่แน่จักหน่อยเพราะว่าแฟนขอค่ะ
ก็มีภาพตอนเขย่านี่แหละค่ะแล้วปรากฏว่าได้เลขอยู่ด้วยจ้า
สองสอง แต่คันว่าแม่แบบ เลขเบิ้ลด้วย
แบบไม่มีคนมาถ่ายให้แม่แต่แม่ฝากบอกแจ๊กกะลีนบอกแบบแฟนบันเทิงไทยรัฐค่ะ
พี่แจ๊กกะลีนก็เลยถามต่อนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้แม่นกน้อยเนี่ย
โพสต์ว่าแกฝันเห็นคู่ชีวิตพ่อหลอดมาชวนไปอยู่ด้วย
ส่วนตัวแม่นกน้อยบอกบอกพูดเป็นภาษาอีสานบอกว่าบ่ย่านดอกเด้อ

บอกว่ามันถือเคล็ดคนอีสานบอกว่าจะต่อชีวิตเออนะคะ
ที่สำคัญค่ะนะคะก่อนหน้านี้ที่แบบว่าเขาบอกว่าจะให้ลงให้เลขใช่ไหม
ดนี่มันเลขอีหยังพร้อมให้เลขอยู่บ่เดี๋ยวไปฟังคำตอบทั้งหมดเลยค่ะ
เห็นบอกว่าพ่อหลอดให้ให้เลขอยู่บอกให้โชคอยู่บอกแม่
อันนี้มันคือคือความเชื่อแมนความเชื่อ
พ่อหลอดตายแล้วก็บ่ไปไสยังอยู่นำแม่อยู่
ค่ะ เก็บกระดูกไว้เฮือนค่ะ ไว้เฮือนเฮา
ไว้เพื่อ สงกรานต์ระลึกฮอดเพิ่นได้สรงน้ำจั่งซี้ล่ะค่ะ
งวดนี้แม่มีอยู่บ่ค่ะ บ่ทันได้ฝันเลย บ่ทัน
มีบ่ทันมี แม่บอกว่าบ่ท่านมีบ่ท่านได้ฝันเลยหันว่าแม่เก็บกระดูกของพ่อหลอดไปโย เดี๋ยวมาสิโพดบอกเด้อจ้า หาแน็กสักหน่อย ดีมากค่ะ แต่หน้าแม่ดู สดชื่นขึ้นเยอะเลยนะพี่แจ๊คนะ เป็นกำลังใจให้กับแม่ด้วย